ตามกันต่อกับเหตุที่นครศรีธรรมราชนะครับที่เพื่อนผู้หญิงเนี่ยนะฮะทะเลาะกัน ทะเลาะกันเสร็จปั๊บนัดมาเคลียร์กันที่บ้าน นะครับอีกฝ่ายหนึ่งก็มามาที่บ้านของอีกฝ่ายหนึ่งปรากฏว่าฝ่ายที่มาเนี่ยพาแฟนมาด้วยแ ต่พาแฟนมาด้วยแฟนพกปืนมาด้วย เอาคนในบ้านคราวนี้เขาก็กลัวกันสิครับ ค่ะ อ๋อ ค่ะ เอ้า
มึง มึงบอกว่ามึง
มันเป็นคนบอกกูว่ามึงบอกมึงงั้นเถาแต่มาซื้อยา
แต่พอว่าถึงวันมามึงมาวันมึงพาเพื่อนมาจีดคน

มึงไปขี่นิกมึงไปตามเลยแล้วนี่มึงอยากนะ มึงปัดเปื้อ

ตัว มาผู้ชายมาเจ้ากูใจ มึงมา
ตรงนี้มึงมานี่ ต้องมึงเอาพวกมึงมาทำอะไรนี่
ปืนมายิงนี่ปืนนี่ แล้วต้อง
มีใครมั่ง นี่เลย ไปเล่นกันไปเล่นไปเล่นอารมณ์ไม่ดีหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดหยุด ผมกลับแล้วครับ

ผมจะหอบไปด้วยกับคนที่ถ่ายคลิปแล้วเนี่ย

มันจะดังโป้งป้างโป้งป้างขึ้นมาหรือเปล่าค่ะคือเรื่องของเรื่องมันเป็นอย่างนี้

แต่ตกลงกันว่าที่เธอซื้อไปเนี่ย

ในคลิปจะเห็นว่าระหว่างที่ผู้หญิงทั้งสองคนเจรจากันอยู่
มีผู้ชายที่มาด้วยชักปืนออกมาครับ

คุณยายที่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอายุเจ็ดสิบสอง
เข้าไปกอดรัดฟัดเหวี่ยงเลยนะครับ

จนท่านเนี่ยนะฮะบาดเจ็บนะครับ
ล้มมีรอยฟกช้ำทั่วร่างกายเลย
ผู้หญิงที่ถ่ายคลิปก็บาดเจ็บด้วย
ไปพบกับนางสาวสาริยาพงยี่ล่านะครับ

น้องกังวลเรื่องความปลอดภัยเหลือเกิน

เพราะคู่กรณีเนี่ยได้รับการประกันตัวออกมาแล้ว
อกจากนี้เธอยังเรียกร้องให้ตำรวจนะ
แจ้งข้อหาข่มขู่ที่ทำให้เกิดความหวัดกลัว

หลังจากนี้เธอจะไปขอใบรับรองแพทย์
มายื่นเป็นหลักฐานต่อตำรวจ
ส่วนกรณีที่เมื่อวานนี้มีรถต้องสงสัย
ใครก็ไม่รู้มาจอดซุ่มที่หน้าบ้านของเธอเนี่ย

ลักษณะเหมือนสอนให้แฟนสาว
ที่เป็นอดีตเพื่อนของเธอเนี่ยใช้ปืน

หรือจะเป็นการขู่ไกลหรือเปล่า
เพราะก็ไม่ชัดเจนว่าจะสื่อถึงเธอ
อยากจะให้คู่กรณีมาเคลียร์กันไหมล่ะ

แล้วก็รับผิดชอบด้วยที่ยายของเธอบาดเจ็บ
มึงป่าเพื่อนมาจีดคนละแบ่งกันกันตั้งแต่นี้
ถ้าบริสุทธิ์ใจก็ออกมาได้เลยค่ะ
เพราะสิ่งที่ทำอยู่คือมันไม่ได้ดูเท่เลย
ไก่เกลี่ยคุยกันได้แต่ว่าแบบ
อยากให้เขารู้สึกสำนึกจริงตอนนี้สำหรับหนู
มันก็มีคนที่หวังดีส่งมานะคะก็เหมือนกับว่า
เหมือนสอนกัน ใช้ปืนอะไรอย่างนี้ค่ะ

หนูจะแจ้งข้อหาเขาข่มขู่ทำให้ยายหนูเสียขวัญ
แล้วก็หวาดกลัวหวาดระแวงทั้งหนูทั้งยายนะ
ตำรวจบอกให้หนูไป แจ้งข้อหาเพิ่มที่ศาล
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในตัวอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชครับ
ไปพบกับคู่กรณีของพี่เมื่อกี้นี้พี่สาริยาเนี่ย
ไปเจอกับพ่อของผู้ชายในคลิป
พ่อบอกว่าขอให้เรื่องทั้งหมดเป็นไปตามกฎหมาย

หลังจากเกิดเรื่องลูกชายก็ไปมอบตัวแสดงความบริสุทธิ์แล้วไง

โดยตัวเขาเนี่ยตัวพ่อเนี่ยไม่รู้หรอกทั้งสองฝ่ายมีปัญหาอะไรกัน
แต่เท่าที่ทราบเหมือนมีการตอบโต้กันไปมาใช่ไหมล่ะ

ทีมข่าวไปตรวจสอบเฟซบุ๊คส่วนตัวของฝั่งผู้ชายกับฝั่งผู้หญิงในคลิปที่ถือปืน
พบว่าก่อนหน้านี้นะครับได้แคปข้อความที่อีกฝ่ายเนี่ย
โพสต์พาดพิงแล้วก็นำไปสู่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านของนางสาวสาริยา
ส่วนความคืบหน้าของคดีครับพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับ
ประคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชบอกว่า
ผู้ก่อเหตุเข้ามารับทราบข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
จากการตรวจสอบเบื้องต้นไม่พบว่าปืนมีกระสุนอยู่ในรังเพลิง
หลังจากนี้เดี๋ยวจะรอใบรับรองแพทย์จากผู้เสียหายมายืนยันก่อน
แล้วจะแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายเพิ่มเติมได้แค่ไหน
ก็ดูจากใบรับรองแพทย์เป็นหลักครับ